พี่ป๋องน้องจ๊ะจ๋าและน้องเชอรี่

ใครอะเออถ้าปาร์ตี้ต้องใครดีในนั้น

ไม่ไม่ค่อยช่วยเลยอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เป็น อ๋อ
สะดวกใช่ไหมโอเค ถ้าเป็นคุณคนนั้น พี่เจอรี่ครับ

เอาใครมาช่วยดี อ่ามามาช่วยหน่อยน้องจ้าจ๋า พี่จ้าจ๋าครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒